Single mom คนสวยคุณแอนนี่บรูคคุณผู้ชมค่ะตอนนี้คุณแอนนี่เขาบอกว่า
อยู่ที่ต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะหาค่าเทอมมาให้ลูกชายน้องทีคายุ
ซึ่งตอนนี้ก็โตแล้วเห็นไหมหล่อแล้ว
นี่แหละค่ะซึ่งคุณแอนนี่ก็ยอมรับ
เวลากลับมาก็จะอยู่พยายามอยู่ให้มากที่สุด
เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ค่อยลงทุนทำอะไรที่เราชอบ
ส่วนมากเป็นเป็นเด็กอะค่ะเด็กกว่าไม่ชอบแล้ว

ต่างชาติหมดเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยอยู่
ถ้าไม่คิดจะแต่งงานก็จะไม่พามาเจอลูกแน่ๆ
ไม่มีแล้วค่ะสงสัยจะอยู่ขึ้นคานแน่นอน
เรียกว่าตอนนี้ก็ทำงานเพื่อลูกอย่างเดียวเลย ใช่ค่ะพอ

ถ้าคุยมันก็แบบเฮ้ยถ้าดูแลเราไม่ได้ก็เสียเวลา